เรื่องแรกก่อนก็คือว่าเราบริหารแบบวิกฤตในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จนเคยชิน

ไม่ใช่วิธีการบริหารโดยใช้กองทัพนำหน้าแบบนี้
ผมเสนอแนวทางว่าในสามจังหวัดเนี่ยถึงเวลาที่จะต้องเลือกผู้ว่า
ต้องถึงเวลาที่จะเลือกผู้ว่าราชการของจังหวัดของตัวเองแล้วนะครับ แล้วก็ประการต่อมาครับไอ้กฎหมายแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยผมว่ามันมีความผิดปกติมันเก่าเกินไปอาจต้องมีเราต้องมีการจัดโมเดลใหม่ คือที่บอกว่ามันเก่าเกินไปเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยผมขออนุญาตเล่านิดเดียวนะครับ
ว่าเวลาอบจหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย งบประมาณเยอะ มาจากภาษีล้อเลื่อน
รถยนต์ต่างๆเนี่ยมาจากอบจในขณะที่เทศบาลกับเอ่ออบตเนี่ยเขามาจากภาษีป้ายภาษี
ที่ดินมันน้อยมากเงินมันน้อยมาก

อีกคนหนึ่งอบจไม่มีพื้นที่ดูแล

มันเหมือนคนหนึ่งมีปืนไม่มีกระสุนที่คนมีกระสุนไม่มีปืน

มีกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทลงมาอีก
ผมว่ามันซ้ำซ้อน มันซ้ำแบบนี้มานานละ
ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราจะวกกลับมาดูว่า

แล้วต้องฉีกกติกานี้ไปให้พ้นครับ

แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นการเลือกผู้ว่าอีกปีสองปีเนี่ย
ผมว่า ปีนี้อาจจะต้องมีการหลังเลือกตั้งเสร็จเนี่ย

เราจะใส่เงินส่วนกลางลงไปเนี่ย
พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหลักอะไรของเขาบ้าง
เพื่อรองรับวันที่เขาต้องไปหารายได้
เข้ามาหาตัวเองได้ เพราะมันต้องเลือกตั้งผู้ว่า

มันเห็นโครงสร้างในอนาคตว่าเป็นเป็นหน้าเป็นหลังยังไง

ผมว่าเศรษฐกิจนี่แหละตัวนำสำหรับสามจังหวัดชายแดนครับไม่ใช่การทหาร เรียนเข้าใจคุณอรรถวิทย์ถูกไหมว่าถ้าถ้าย้อนกลับไป
ที่คำถามคุณอรรถวิชช์กำลังจะบอกว่า ความเป็นอิสระหรือว่าหรือหรือต้องสรุปคำไหนว่าคุณอรรถวิชช์คิดว่าอะไรคือรากของปัญหา ผมว่า
รากปัญหาต้องให้เขาแก้ปัญหาด้วยตัวเขาเอง นะครับโดยโดยต้องเดินหน้าไปสู่การกระจายอำนาจ ที่เป็นการกระจายอำนาจอะ กระจายอำนาจ อะ
แบบใหม่นะไม่ใช่กระจายอำนาจแบบตามกฎหมายแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจปีสี่สองซึ่งมัน โบราณไปแล้ว อะ เพราะฉะนั้นคือรากคือแบบนี้นะคะ